เรื่องหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมไปช่วยกันพิสูจน์หน่อยว่า

ดิฉันว่ามันคือควายจริง
คุณว่าจะเป็นควายหรือว่าไม่ใช่ควาย

ถ้าอย่างนั้นไปดูว่าควายจริงหรือเปล่าค่ะ

ควายจริงด้วยค่ะ

ค่ะ ทำไมหน้าตาเงี้ย
มันเป็นควายแปลกไง

เห็นที่ไหนเห็นที่ไหน หลายที่ หลายที่หลายที่

แคระคุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะว่ามันเป็นอะไรที่ไหนยังไงแต่บอกก่อนว่าเขามีการจัดงานนะคะ
จัดงานวันมรดกโลกห้วยขาแข้งนะอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัย
คือแต่ละอำเภอเขาจะมีการนำวัฒนธรรมศิลปะความเป็นอยู่แบบดั้งเดิมมาจัดแสดง
โดยนิทัศกาลของอำเภอทัพทันเนี่ยเขามีการจัดวิถีชีวิตดั้งเดิม
อย่างเช่นการทำขนมโบราณและครัวโบราณ
รวมทั้งมีการจำลองตลาดนัดโคกระบือ
แน่นอนล่ะพอบอกแบบนี้ก็ต้องมีควายมีวัวมาโชว์แหละ
และควายที่ว่าก็จะมีแบบควายงามและควายแปลก
มาถึงเรื่องที่เราอยากจะรู้กันแล้ว
ควายแปลกที่ว่ามีควายเผือกนะคะเพศผู้เป็นควายที่สวยงามสวยนะงดงามจริง
นะคะตามรูปแบบฉบับของควายไทย
เป็นควายพ่อพันธุ์ด้วยชื่อว่าเจ้าปานอุทัย

ผิวดูเขาโอ้เนียนมาก
ส่วนอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไปดูนะคะ
คือควายแคระอายุสองปีหกเดือนเป็นตัวผู้เหมือนกัน

หน้ายู่แบบนี้แหละค่ะ
คือปากบนกับปากล่างเขาไม่เท่ากัน

คล้ายกับสุนัขพันปั๊กเหมือนกันนะ
เวลามันกินฟางข้าวเนี่ยนะ
มันก็ต้องใช้ลิ้นความยาวตะวัดไป
เออมันอาจจะดูแบบแปลกนิดนึง
แต่ถามว่ามันก็อยู่ได้นะ
มันก็สบายดีมันก็ดำรงชีวิตอยู่ได้

นายองค์อาจเกรดสินนายกอบตหนองกลางดงเจ้าของฟาร์มควายเกรดสินฟาร์มเนี่ย
บอกว่าเคยมีคนสนใจติดต่อขอซื้อเจ้าควายเผือกนี่นะคะ
ในราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท

แล้วก็ซื้อเจ้ามูมูราคาห้าแสนบาท

แต่เจ้าของบอกไม่ยอมขายแน่นอน

แล้วก็ตั้งแต่มีเจ้ามูมูมาเนี่ย
ก็ทำให้การค้าขายเจริญรุ่งเรืองขายดีมีกำไร
ก็เลยเชื่อว่าเจ้าโมโม่นำโชคนำลาบมา

คุณนี่ แสนรู้จริง